ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เราตามคดีตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องโชคนะฮะ
ค่ะ นักเรียนชั้นมสามวัยสิบห้าปีเพื่อนเนี่ยชื่อสมมุติเด็กชายเอกันแล้วกัน
อายุเท่ากันเรียนห้องเดียวกันชั้นมสามเหมือนกัน แอบเอาปืนมาโรงเรียนเมื่อวานนี้ ค่ะ
ทำปืนลั่นใส่น้องโชคตามคำสารภาพนะจนเพื่อนเสียชีวิต
เอเนี่ยอ้างว่าอาศัยช่วงชุลมุน โทรไปหารุ่นพี่ส่งข้อความหารุ่นพี่ที่เขาเอาปืนมาให้เนี่ย
บอกพี่มาเอาปืนมาหน่อยปืนมันลั่นโดนเพื่อน และนี่คือเพื่อนรุ่นพี่วัยสิบแปดปี
ที่เขามารับเด็กชายเอออกจากโรงเรียน ในช่วงชุลมุนตอนนั้น
แล้วเอาปืนมาทิ้ง ภาพจากกล้องวงจรปิดนี่เป็นหลักฐานนะฮะ ค่ะ
ที่จะเห็นว่าเนี่ยฮะเดินมาเป็นกลุ่มเลย ห้าคนได้ไหมคะหนึ่งสองสามสี่ห้าคน
ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะ แล้วมานั่งตรงศาลาตรงนี้ เออ ค่ะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะ จะมีคนหนึ่ง ที่ลุกขึ้นมา
นี่แล้ว อ๋อ ก้มอุ้ยหย่อนลงไปเลย
นั่นคือปืน ปืนที่เอใช้ก่อเหตุ หย่อนปืนลงไปอย่างนั้นเลย ค่ะ
ซึ่งเอบอกไม่ได้ตั้งใจปืนมันลั่น
ยืมปืนขอปืนจากรุ่นพี่มาที่โรงเรียนแล้วปืนมันลั่น
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับสิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที
ของเมื่อวานนี้วันเกิดเหตุนะฮะ เยาวชนชายห้าคนเดินออกมาจากซอยฝั่งตรงข้าม
แล้วก็มาที่สาราตรงนี้เป็นสาราริมทางคลองบางไผ่นะครับทุกผู้ชมครับ
ในพื้นที่ บางบัวทองนนทบุรีนะฮะ นั่งกันอยู่แค่สองนาทีนะครับ
สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาที ในกลุ่มเนี่ยมีคนนึงยืนขึ้น
โน้มตัวลงไป เหมือนทิ้งสิ่งของบางอย่างลงในคลอง
แล้วกลับมานั่งคุยกันเหมือนเดิม ซึ่งในช่วงเวลานี้ในกล้องวงจรปิด
ของริมทางตรงนี้เนี่ยจากการที่เราได้คุยกับ คนที่เขา อยู่ในกลุ่มเนี่ยนะฮะ
เขายอมรับว่าเป็นจังหวะที่ทิ้งปืนลงไปในคลอง คนที่ทิ้งปืนเนี่ยเขายอมรับกับเรา
เขาบอกเขาทิ้งปืน นั่งอยู่จนถึง สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีทั้งหมดก็ ลุกขึ้นมา
แล้วเดินออกจากสารา เดินไปจนพ้นรัศมีกล้องวงจรปิด
ซึ่งจุดเกิดเหตุที่เป็นโรงเรียนวัดลาดประดุกเนี่ยนะฮะ
จะห่างจากจุดสาราตรงนี้ที่มาทิ้งปืนเนี่ยหนึ่งกิโลเมตรกว่า หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร
นี่เดินย้อนกลับไปทางเดิมนะฮะเดี๋ยวจะมีช่วงที่เขาเดินเป็นแผงแล้วก็ มุ่งมายังศาลา
แล้วก็นั่งลงไปแล้วก็ทิ้งปืนตอนแรกนะฮะนี่ระยะทางนะครับระยะห่างจากโรงเรียน
คือเอเนี่ยบอกว่า ตอนที่เอาปืนเข้ามาในห้องเรียนคอมพิวเตอร์เนี่ย
แล้วปืนมันลั่นแล้วก็ไปโดนโชค โชคก็ล้มปึงลงไปเลือดกรอง
แล้วก็ให้เขามารับเพื่อเอาปืนมาทิ้ง
เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ ตำรวจ และสหวิชาชีพได้นำตัวเอ เพื่อนของน้องโชควัยสิบห้าปี
แล้วก็เยาวชนชายรวมทั้งหมดสิบเอ็ดคนนะฮะ
นำมาสอบปากคำที่สพบางบัวทองนะฮะ
ทั้งหมดในฐานะพยานนะครับทั้งเพื่อนร่วมชั้นเรียน
แล้วก็เพื่อนของเอที่พาเอเอาปืนไปทิ้ง
สอบปากคำเมื่อวานตั้งแต่ ค่ำๆยันเช้าอะ ยันเช้าวันนี้นะฮะ ค่ะ
ก่อนที่เอเนี่ยจะสารภาพนะครับ
บอกว่าได้นำปืนไทยประดิษฐ์มาจากเพื่อนรุ่นพี่คนนึง
เมื่อวานเนี่ยเอามาโรงเรียน ตั้งใจเอาปืนมาขู่คู่อริในโรงเรียน
ที่มีปัญหากันอยู่ แต่ระหว่างที่อยู่ในห้องเรียนคอมพิวเตอร์ ค่ะ
ปืนมันลั่น แล้วโชคร้ายมากกระสุนเนี่ย เข้าเบ้าตาเข้าศีรษะของเพื่อน
ก็คือน้องโชคพอดี แล้วกระสุนเนี่ยทะลุไปถูกแป้นคีย์บอร์ด ค่ะ
เพราะตอนนั้นโชคนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ จนทำให้แป้นคีย์บอร์ดเนี่ยเสียหาย
แล้วช่วงชุลมุนก็เลยโทรไปหาเพื่อน ที่เป็นรุ่นพี่ที่ชื่อกัน
อายุสิบแปดปี ให้มาที่โรงเรียนเพื่อมาเอาปืนไป เพราะปืนมันลั่นแล้วนี่ฮะ
ส่วนกันที่เป็นเพื่อนรุ่นพี่ ที่เออ้างว่าเอาปืนมาจากเขา
แล้วก็มารับเอเอาปืนไปทิ้ง บอกว่านี่ฮะเป็นแชทข้อความ
กันบอก เอเนี่ยส่งแชทมาบอกบอกทำปืนลั่นใส่เพื่อนให้มาเอาของไปที
ของก็คือปืนนั่นแหละ เนี่ยมาด่วนๆผมทำปืนลั่นใส่เพื่อน
นี่คือกันนะฮะอายุสิบแปดปีนะครับเพื่อนรุ่นพี่ของเอที่ให้ปืนมา
พอเกิดเหตุขึ้นเอส่งข้อความไปบอกพี่ทำปืนลั่นใส่เพื่อนมาเอามาเอาของไปที
เขาก็เลยรีบขี่จักรยานยนต์มาหาเอที่โรงเรียน
แล้วเอเนี่ยส่งเสื้อมาให้ เสื้อเนี่ยเป็นเสื้อลักษณะม้วน
ซึ่งม้วนห่อปืนนั่นแหละ ยื่นมาให้ เขาก็เอาเสื้อนั้นมาแล้วก็ ไปถึงบ้านก่อน ค่ะ
ไปถึงบ้านก็สะบัดเสื้อออกแล้วปืนหล่นลงมา
จากนั้นก็เลยชวนเพื่อนเนี่ยพากันขี่รถเอาปืนมาทิ้งที่คลองบางไผ่
นี่เห็นข้อความเห็นไหมฮะ จะมีทั้งโทรทั้งทั้งส่งข้อความ
ใช่ค่ะ ทั้งส่งสัญลักษณ์นี่อยู่ไหน
นี่คือช่วงนั้นเนี่ยคาดว่า
ทำปืนลั่นเนี่ยนะ นี่เห็นไหมนี่
มาด่วนผมทำปืนลั่นใส่เพื่อน แล้วมีโทรหาด้วย ค่ะ
พอกันมาถึงขี่รถมาถึงก็เอาเสื้อที่ม้วนห่อปืนเนี่ยส่งให้กัน

ส่วนกันก็กลับไปบ้านสะบัดออกมาเอ้าปืนหล่นลงมาแล้วก็ชวนเพื่อน
แล้วก็เดินไปที่สารานั่นแหละ เหมือนภาพในกล้องวงจรปิดที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ ค่ะ
นี่ฮะแล้วก็เอาปืนไปทิ้ง ท่านผู้ชมครับ เราได้คุยกับ เอนะฮะ
คนที่เอาปืนมาโรงเรียนแล้วก็ลั่นใส่น้องโชคจนเสียชีวิต เอเขาบอกว่าอย่างนี้ฮะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขอยืนยันนะ ว่าเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกับโชคเลย
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเป็นช่วงเรียนที่เป็นคาบเรียนคอมพิวเตอร์ เขากำลังวิ่งอยู่
เพราะว่าเพื่อนเนี่ยเรียกก็เลยต้องวิ่งไปนะให้เข้าห้องเรียน โดยลืมไปว่า เขาเอาปืนมา
แล้วปืนเนี่ยเอาเสื้อพันม้วนเอาไว้ พอดึงจะเอาเสื้อมาใส่เนี่ย ปืนมันตกลงพื้น
แล้วปืนก็ลั่น พอเห็นเพื่อนล้มลงเขายังวิ่งไปช่วยเพื่อนอยู่เลย
ยืนยันว่าเขาไม่ได้โกรธไม่ได้เคืองไม่ได้มีปัญหากับโชค แต่ที่เขาเอาปืนมาเนี่ย
เขาเอามาจากกันเพื่อนรุ่นพี่เนี่ยเพราะมีปัญหากับคู่อลิคนหนึ่งในโรงเรียน
เป็นคนอื่น เลยเอาปืนมาโรงเรียน แต่ความจริงแล้วเอเนี่ยการให้ข้อมูลต่าง
ตั้งแต่เมื่อวานตอนเกิดเหตุยันหรือว่าให้ข้อมูลกับเราเนี่ย มันไม่ค่อยตรงกันเลยนะกลับไปกลับมา
คือตอนแรกสุดเมื่อวานนี้ที่ที่ได้ข่าวกันมาก็คือว่าตั้งใจเอาปืนไปจ่อหัวเพื่อน

สักพักนึงบอกปืนนี่เอามาจากพระผู้ปกครอง
ที่เขามีพระเป็นผู้ปกครองอยู่ พระก็บอกอาตมาไม่มีปืน
สุดท้ายก็สารภาพบอกเอามาจากเพื่อนรุ่นพี่
นี่เขาไปงมนะฮะที่คลองที่เพื่อนรุ่นพี่เอาปืนไปทิ้งแล้วก็เจอนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นปืนไทยประดิษฐ์นะฮะ ช่วงบ่ายวันนี้ตำรวจก็เลยคุมเอไปนะครับ
ยังใส่ชุดนักเรียนนะฮะตั้งแต่เมื่อวานนี้นี่แหละเพราะว่าคุมตัวมาตั้งแต่เมื่อวาน
ส่วนวันนี้พอสอบปากคำแล้วเขาก็สารภาพต่างนานาแล้วเนี่ย
ตำรวจ นำตัวขึ้นรถคุมขังผู้ต้องหา
เพื่อไปส่งสารเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนนทบุรี
เพื่อดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อไป อายุเพิ่งสิบห้านะฮะ
ก็ต้องไปศาลเยาวชนและครอบครัวนะครับ ระหว่างที่ตำรวจคุมเอมาขึ้นรถ
ผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ นี่อยาก ขอโทษเพื่อนอะไรไหมน้อง
จะขอโทษอะไรเพื่อนไหม เจ้าตัวก็เอ่ยเพียงแค่ว่าทำปืนลั่นใส่เพื่อนนะฮะ
พลตำรวจรีไพศาลวงวัชระมงคลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี
ที่มาสอบปากคำเด็กที่ก่อเหตุด้วย
ระบุว่าก่อนหน้านี้ที่เด็กให้การไม่ตรงกันหลายครั้ง
ให้การกลับไปกลับมาไม่ยอมพูดความจริงตั้งแต่แรก
เนื่องจากความกลัว แล้วก็ความสับสน
แต่เบื้องต้นตำรวจได้แจ้งข้อหาแล้วนะครับ
สำหรับเด็กที่ทำปืนลั่นใส่เพื่อนแล้วก็กลุ่มเพื่อนด้วยนะฮะ
โดยตัวของเอเนี่ยนะนักเรียนชายชั้นมสามห้องเดียวกับน้องโชคที่เสียชีวิต
ถูกแจ้งสามข้อหานะครับ ก็คือกระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย อีกสองข้อหาเป็นเรื่องของอาวุธปืน
คือมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
นี่ปืนกระบอกนี้นะครับ เมื่อวานไปงมมาได้
เป็นปืนไทยประดิษฐ์ แต่จะไทยประดิษฐ์หรือฝรั่งประดิษฐ์มันก็ยิงคนตายทั้งนั้น ค่ะ

คือมันดูทำกันง่ายจังเลยค่ะ
เมื่อก่อนนี้จะเป็นพวกเอาท่อแป๊บเอาปากกาอะไรเป็นอย่างนี้

ใช่ค่ะ ขณะ
ยวกันนะครับเจ้าของปืนก็คือเพื่อนรุ่นพี่ของเอที่ชื่อกันอายุสิบแปด และเป็นคนมารับปืนไปแล้วเอาปืนไปทิ้ง
ถูกแจ้งข้อหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและร่วมกันช่วยเหลือซ่อนเร้นทำลาย

นี่นะฮะ ตัวคนที่เป็นคนทิ้งเลยเนี่ยตัวในกันเองเลยเนี่ยคือถ้าเพื่อนๆเขาเนี่ยโดนสอง
ข้อหานะเพื่อนของในกันเนี่ยแต่ตัวในกันเองเนี่ยสามนะ เรื่องมีปืนไว้ในความครอบครองโดย
ไม่ได้รับอนุญาตเรื่องการพาปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่รับอนุญาตและร่วมกันช่วยเหลือซ่อนเร้น
ทำลายหลักฐาน มีเยาวชนอีกสามคนที่อยู่ในกลุ่มนะฮะ ที่ไปด้วยกันเนี่ยเพราะว่าเขาไปกัน
คน ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันช่วยเหลือซ่อนเร้นทำลายหลักฐาน ล่าสุดนะครับศาลเยาวชนและครอบครัว

หลังจากที่ตำรวจนำตัวเอแล้วก็เพื่อนไปฝากขัง ระหว่างการดำเนินคดี เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา ค่ะ
สาร อนุญาตให้ประกันตัว ในวงเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะฮะ แต่ละคนเนี่ยได้ประกันตัวนะครับรวมทั้งเอด้วย ค่ะ
วงเงินหนึ่งหมื่นบาทพร้อมตั้งเงื่อนไขว่าต้องอยู่ในความดูแลของครอบครัว และต้องมารายงานตัวต่อศาล อืม
เดือนละหนึ่งครั้งเป็นเวลาสี่เดือน ก็ในช่วงระหว่างการดำเนินคดีตามขั้นตอนนี่แหละ
ค่ะ เชื่อว่าทุกคนมีคำถามอยู่ในใจเหมือนเหมือนกันเหมือนเหมือนกับคุณแม่คุณยายแล้วก็ครอบครัวของน้องโชค
คือปืนมันลั่นจริงจริงเหรอ ทุกคนคล่องใจเรื่องนี้เพราะว่าไหนจะข้อมูลตอนแรกที่ออกมามันกลับไปกลับมาบอก นั่นน่ะสิ
ใจยิงบ้างจ่อข้างหลังบ้างสุดท้ายเอาปืนหล่นแล้วปืนลั่นบ้าง ทุกคนสงสัยว่าคุณตำรวจมันมีอะไรจะตรวจสอบได้ไหมว่าปืนมันลั่นจริงหรือเปล่า ครับ เออ
วันนี้ค่ะผู้กำกับการสภบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะคะเขาบอกว่ามีการจำลองเหตุการณ์แล้ว เพื่อตรวจสอบเรื่องนี้แหละว่าตกลงแล้ววิถีกระสุนเนี่ยเป็นวิถีแบบไหนลั่นไม่ลั่นยังไง ครับ
ผู้กำกับการสภ.บางบัวทองออกมาเปิดเผยข้อมูลหลังจำลองเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้ค่ะว่า จากการตรวจสอบแนววิถีกระสุนเนี่ย กระสุนมันถูกยิงออกมาจากบริเวณเอวหรือช่วงท้องของผู้ต้องหาก็คือของ เอ แล้วกระสุนทะลุเสื้อออกไปถูกหางตาซ้ายของโชคทะลุศีรษะด้านหลังอืม แล้วกระเด็นไปถูกคีย์บอร์ดก่อนจะไปกระแทกกับกำแพงจนบี้แบนแล้วตกที่พื้นด้านหลังห้อง ตรวจสอบแล้วคือกระ
ถูกยิงออกมาแค่หนึ่งนัดเท่านั้นนะคะซึ่งตำรวจก็ยังคงยืนยันว่า มันคือเหตุปืนลั่น และเป็นเรื่องมาจากความประมาทไม่ใช่เจตนาหรือเตรียมการ
ก็อย่างที่เราได้ฟังไปสักครู่นี้ก็คือตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาแล้วคือประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตถูกไหมคะ
ส่วนกรณีที่ครูสอนคอมให้การวันแรกว่าจากคอมพิวเตอร์หรือคีย์บอร์ดระเบิดเนี่ย เป็นการให้การไปตามสิ่งที่เขาเห็นไม่ได้ตั้งใจปกปิดข้อมูลเพราะครูเองก็อยู่ในสภาวะที่ตกใจเหมือนกัน
เห็นเด็กนักเรียนล้มลงไปนอนกับพื้นเลือดนองพื้นแป้นคีย์บอร์ดกระจายก็คิดว่าอาจจะเป็นความผิดปกติจากคอมพิวเตอร์หรือว่าคีย์บอร์ด ส่วนประเด็นเรื่องความขัดแย้งส่วนตัวระหว่างผู้ต้องหากับผู้ตายคือเอกับโชค ตรวจสอบแล้วไม่เจอค่ะ ไม่พบว่าทั้งสองคนมีเรื่องบาดหมางหรือทะเลาะกัน สิ่งที่ตำรวจเจอคือโชอืมครับ คกับเอเป็นเพื่อนสนิทกันด้วยซ้ำเพราะมีการชวนมานั่งเล่นคอมด้วยกัน แล้วสาเหตุที่เอต้องพกปืนเข้ามา
ในโรงเรียนเอให้การว่าอยากจะเอามาป้องกันตัวจากนักเรียนกลุ่มอื่นที่เคยมีปัญหากันเท่านั้นไม่ได้ตั้งใจเอามาข่มขู่เพื่อนในชั้นเดียวกันค่ะ
คือถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงเนี่ยนะมันก็ไม่ใช่ว่าไม่น่าห่วงนะ คือน้องโชคเนี่ยโชคร้ายที่ปืนมาลั่นใส่น้องโชค
ถ้าเป็นตามที่ตามที่ตำรวจยืนยันแล้วก็ตามที่เด็กเขาสารภาพนะ แต่นั่นเท่ากับว่า ตัวของเอเองเนี่ย ก็ตั้งใจเอาปืนมาโรงเรียนเพราะบอกว่ามีคู่อริ อืม
คือตั้งใจเอาปืนมาอันนี้อันนี้คือใช่เพราะเขายอมรับเองว่าเขาตั้งใจเอามา
สมมุติถ้าไม่เกิดเหตุขึ้นกับน้องโชค

แสดงว่ามันก็จะต้องมีเหตุอะไรเกิดขึ้นกับใครสักคนแน่ มันอาจจะเกิดกับคู่อริของเอใช่ไหม ๆใช่ เพราะเขาบอกเขามีคู่อริไง ผมมีคู่อริอืม
ขวามือนี่คือน้องโชคนะซึ่งโชคร้ายจริง เอบอกผมมีคู่อริ ผมก็เลยต้องไปขอปืนจากรุ่นพี่ ที่ชื่อกันเพื่อเอามาโรงเรียน ค่ะ อืม
รุ่นพี่ก็ให้เนอะน้องอายุแค่สิบห้าก็ให้น้องพกปืนมาโรงเรียนเนอะ ดูสิเห็นไหม หรือต่อให้ไม่โดนใครเลยปืนก็อาจจะลั่นโดนเอตายเองก็ได้
กันก็ไม่คิดเลยอะ ทีนี้ นอกจากตำรวจ ที่เขาเล่าเรื่องการจำลองเหตุการณ์ที่ตำรวจทำแล้วเนี่ย คุณครูที่โรงเรียนก็เล่าเหตุการณ์นาทีวันเกิดเหตุเหมือนกัน ครับ
วันนี้คุณคุณแม่กับคุณยายไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณใช่ไหม ใช่ค่ะ
ไปที่จุดเกิดเหตุห้องคอมชั้นสองเนี่ยแหละค่ะ ก็ได้เจอกับคุณครูที่เป็นครูที่เขาดูแลเด็กมัธยม ครับ
ครับ ชั้นมัธยมหนึ่งถึงสามคุณครูนัทยา คุณครูนัทยาเล่าเหตุการณ์นะคะ
คุณครูมากอดปลอบก่อนคุณครูกอดแล้วคุณครูยกมือไหว้ขอโทษ
ยกมือไหว้ขอโทษเนี่ยคุณครูที่มีแว่นคาดอยู่ที่หน้าผากติดโบสีดำเนี่ยค่ะ
คุณครูนัทยากอดแล้วยกมือไหว้บอกขอโทษ ที่กอดนี่กอดคุณยายนะเสื้อขาวคุณแม่
เสื้อขาวคุณแม่เสื้อดำคุณยายครูขอโทษครูก็ไม่อยากให้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น
ครูขอโทษที่ครูเองครูเองก็ไม่ได้ปกป้องเด็กนักเรียน วันนั้นครูเล่าให้ฟังค่ะ อืม
ว่ายังไงฮะ บ่ายโมงครึ่งเป็นช่วงเปลี่ยนคาบเรียนพอดี
แล้วอยู่มันมีเสียงดังปั้งสนั่นห้องคอมเลยค่ะ
แจงก็ตกใจรีบวิ่งมาดูทางต้นเสียงโอ้โห
ภาพที่ครูแจงเห็นคือโชคอะนอนหงายอยู่ที่พื้นจมกองเลือด

แล้วก็ได้ยินเสียงเด็กนักเรียนตะโกนขึ้นมาว่าคอมระเบิด

รีบโทรบอกกู้ภัยบอกรีบมารับเด็กหน่อย
รีบมารับโชคไปโรงพยาบาลหน่อย

แล้วก็รีบให้เด็กทุกคนที่อยู่ในห้องเนี่ยออกมาจากห้องคอม
คุณครูนัทยาบอกว่าสาเหตุที่ทำให้ครูเชื่อว่ามันคือคอมระเบิดเป็นเพราะว่า
โรงเรียนเองมีมาตรการในการตรวจสอบนักเรียนก่อนเข้าโรงเรียนทุกวัน

มีการถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานเพื่อรายงานตามขั้นตอนด้วย อืม
เมื่อวานก็มีการตรวจตราแบบนี้แหละ
แต่ทีนี้เมื่อวานเป็นวันแรกที่เอ มาเรียน

ก็ตรวจกระเป๋าเอแล้วก็ไม่เห็นว่ามีอาวุธอะไรติดมาด้วย
คุณครูนัทยาขอยืนยันว่าไม่ได้ช่วยปกปิดอะไรจริง
แต่ณตอนนั้นเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบฉุกระหุกอะ

เราเห็นมันมีความเสียหายที่คีย์บอร์ด
วกกับเด็กตะโกนขึ้นมาว่าคอมระเบิด
แล้วก็เห็นโชคลงไปนอนหงายจมกองเลือดแบบนั้น
ครูเองนะตอนนั้นก็ไม่ได้ประมวลผลอะไรมากมาย
คิดอย่างเดียวว่าให้กู้ภัยรีบมารับตัวโชคไปรักษาก่อน
ต้องช่วยเด็กก่อน ก็เลยแจ้งเหตุไปแบบนั้นนะคะ ครับ
ซึ่งเบื้องต้นเขาบอกว่าบรรยากาศที่โรงเรียนลาดประดุก

เพราะว่าคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสพเนี่ย
เขาลงพื้นที่สอบสวนข้อเท็จจริงกันนะคะ
ลองฟังเสียงคุณครูนัทยาเล่าให้ฟังหน่อยนะคะ
ขาดเรียนบ่อย คือคือโรงเรียนเราอะ
เป็นโรงเรียนขยายโอกาส เด็ก ส่วนใหญ่
มีปัญหาครอบครัว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครอบครัว

คนก่อเหตุนี่จะอยู่กับพระ
นักเรียนชั้นมสามทับสองโรงเรียนวัดลาดประดุก

ที่ห้องเรียนคอมพิวเตอร์จุดเกิดเหตุนะครับ
นิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณน้องโชค กลับบ้าน
แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ใช่ค่ะคือคราบเลือดมันก็ยังเช็ดออกไม่หมดเลยอะค่ะ

คุณแม่กับคุณยาย ยังทำใจไม่ได้นะฮะ

หลังจากทำพิธีเชิญดวงวิญญาณตรงนี้เสร็จนะครับ
คุณแม่ของน้องโชค ไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์
ที่รังสิตนะฮะเพื่อติดต่อขอรับศพลูกชาย
หรือเรื่องพยานหลักฐานต่างด้วยนะครับ
เพราะว่าหลักฐานมันระบุชัดเจนว่าจุดที่โชคโดนกระสุนปืนเนี่ย

แต่ก็ต้องรอความชัดเจนจากทางตำรวจครอบครัวก็หวังว่าจะได้รับความเป็นธรรม
ยืนยันว่าลูกชายเป็นเด็กดีไม่ใช่เด็กเกเร
เป็นเด็กเฮฮาชอบเล่นกับเพื่อน

คุณแม่บอกเขาเป็นเด็กสนุกสนาน

ไม่มีทางที่จะไปมีศัตรูกับใครถึงขั้นที่ว่าโอ้โหมีคนแบบ
เอาปืนมาโรงเรียนเพื่อจะเอามายิง

ไม่มีทางหรอกที่ผมจะเอาปืนมายิงเพื่อน

โชคเคยมีปากเสียงชกต่อยกับเพื่อนกับคนไหนก็แล้วแต่

แล้วก็ไม่เคยได้รับแจ้งจากทางโรงเรียนว่าโชคเนี่ยมีปัญหากับใคร
ที่ผ่านมาน้องโชคไม่เคยมีปัญหาไม่เคยหาเรื่อง
ไม่เคยมีปากเสียงกับเพื่อนคนไหน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องรุนแรงมากคุณแม่บอก

ชกต่อยกันก็พอแล้วอืมนี่ถึงขั้นแบบ

ใช่คุณแม่ของน้องโชคบอกต่อให้ไม่ใช่โชคลูกชายแม่นะ

จะมีเรื่องมีปัญหากับใครก็แล้วแต่เนี่ย
คุณไปดักชกดักต่อยกันก็ได้นี่คุณแบบเอาปืนมาโรงเรียนเลยเหรอ
แล้วทางโรงเรียนเอง ก็ยังไม่ได้ชี้แจงอย่างเป็นทางการกับแม่นะ
ก็มีแค่เมื่อเช้าที่เจอที่ครูมาบอกมาเล่า

ตอนนี้เท่าที่ทราบคือทางโรงเรียนบอกว่ากำลังตั้งกรรมการสอบสวนเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แต่แม่ติดใจแม่บอกส่วนตัวติดใจ
ทางโรงเรียนเนี่ยแจ้งเหตุมาตอนแรกแค่ว่า

ทำให้ลูกชายแม่เสียชีวิต

หลังจากเกิดเหตุยังปล่อยให้เด็กที่ก่อเหตุ
โทรไปหาเพื่อนที่เป็นคนนอกโรงเรียน
แล้วมารับมาเอาปืนไปทิ้งน้ำ

บอกอุ้ยเด็กที่ก่อเหตุเขาไม่ใช่เด็กเกเรนะ

คุณแม่น้องโชคก็เลยถามว่าอ้าว

ขาดเรียนบ่อยไม่ค่อยมาเรียน

คือที่เราคุยด้วยเราก็ถามคุณแม่
บอกถ้าบอกอะไรกับลูกชายได้เนี่ย

บอกว่าจากนี้ไปแม่ไม่มีโอกาสส่งเสียลูก ให้เรียน
จนเป็นโปรแกรมเมอร์หรือว่าเป็นทหาร

นับจากนี้ไปแม่จะสู้ให้ถึงที่สุด
เพื่อความเป็นธรรมให้กับลูกชายของแม่

ที่แม่คิดว่าแม่จะส่งให้
หนูเรียนจนถึงที่สุดอย่างที่หนูตั้งใจ

กับคนที่เกี่ยวข้อง ทั้งหมดนะคะ
วันนี้ก็มีตัวแทนจากทางยุติธรรมจังหวัดนนทบุรี
มาพบคุณแม่ของน้องโชคนะครับ
ก็มาช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของเงินเยียวยากรณีการเสียชีวิตจากเหตุตรงนี้นะครับ
นาฬิกาที่ผ่านมาทางครอบครัวรับศพน้องโชคหลังจากผ่าชนะสูตรเรียบร้อย
มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดราชประคองธรรมที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ
คุณแม่ก็นำเสื้อผ้านำรองเท้า มาแต่งตัวให้กับลูกชาย
รับศพจากนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ที่รังสิตเนี่ย
ไปที่วัดราชประคองธรรมที่นนทบุรี
คุณแม่ก็นี่ฮะเรียกลูกชายให้กลับบ้าน
คือคุยกี่ครั้งเนี่ยคุณแม่ก็ยังยืนยันว่าแม่ติดใจนะฮะ
อย่างเช่นเรื่องของ ปืนลั่นเนี่ยแม่บอก แม่ไม่เชื่อว่าปืนจะลั่นใส่ลูกชายนะ
เพราะพอมารับศพลูกชายเนี่ยที่เจ้าหน้าที่ชนะสูตรเรียบร้อยแล้วเนี่ย
บาดแผลมันระบุชัดเจนอยู่แล้วว่ากระสุนเนี่ยเข้าตรงไหนแล้วออกไปตรงไหน
ตอนแรกเด็กที่ก่อเหตุบอกตั้งใจยิง
แต่ตอนหลังบอกปืนลั่นเดี๋ยวบอกปืนหล่นเดี๋ยวบอกปืนห่ออยู่ที่เสื้อวิ่งมา
เลยอยากให้ตำรวจ ตรวจสอบเอาให้ละเอียดว่าตกลงมันเกิดจากอะไรกันแน่
แล้วลูกแม่ไปทำอะไรให้โกรธแค้นกันเรื่องอะไรถึงมาทำกับลูกแม่ขนาดนี้
ก็ต้องว่าไปทำกันแต่ในหลักฐานอะไรอย่างนี้มัน
ให้การตอนนี้นะคะให้การน่าจะเออบอกว่าปืนลั่นก็ก็ต้องว่าไปทำงั้นแต่ใน ในหลักฐานอะไรอย่างเงี้ยมันมัน ใช่ค่ะใช่ค่ะ ยังไงก็ช่วยหนูด้วยนะคะ ยังค้างคาใจอยู่ในหลายประเด็น อ่า
นี่ฮะทางคุณแม่ก็เลยวิงวอนผ่านสื่อมวลชน
ขอให้ช่วยเป็นสื่อกลางในการติดตามคดีแล้วก็ให้ความเป็นธรรมให้กับลูกชายด้วย
ค่ะ วันนี้บรรยากาศที่วัดราชประคองธรรมนะคะ
สถานที่จัดตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพวันแรกของน้องโชคแน่นอน
บรรยากาศคือ ถ้าให้บอกเป็นสีคงเป็นสีเทาเกือบจะดำเลยอะค่ะ
คือทุกคนมีแต่ความเศร้านอกจากครอบครัวคุณแม่คุณยายญาติญาติแล้วเนี่ยเพื่อน
เพื่อนก็มาด้วยนะคะทุกคนไม่มีใครทำใจได้
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโชคเป็นเด็กดีจริง
เป็นเพื่อนที่ดีแล้วก็เป็นเพื่อนที่ไม่เคยรังแก่ใครก่อนด้วยค่ะ
คุณยายเนี่ยคุณยายย้ำชัดเจนเลยว่ายายไม่เชื่อ
พระมาพูดยายก็ไม่เชื่อว่ามันคืออุบัติเหตุ
เอาแค่เอาปืนเข้าโรงเรียนได้นี่มันก็ไม่ถูกต้องแล้ว
อยากให้ตำรวจช่วยตรวจสอบเรื่องนี้ให้ละเอียดหน่อย
มันเกิดอะไรมันคือความแค้นเหรอหรือคลั่งหรืออะไรหรือเปล่า
มันถึงเกิดเรื่องราวที่มันไม่น่าเกิดแบบนี้ได้
เพราะคุณยายได้ไปคุยกับเพื่อนของโชค
เพื่อนบอกโชคกับเอไม่ได้เป็นเพื่อนสนิทกันอะ
แล้วเอมาพูดว่าเป็นเพื่อนรักกันได้ยังไง
บ้านเองก็ไม่เคยมีใครได้ยินชื่อเอมาก่อน
แต่ที่แน่เพื่อนก็บอกว่าโชคกับเอก็ไม่เคยมีปัญหากันเหมือนกัน
แล้วลักษณะเนี่ยคุณยายบอกว่าจากลักษณะการเสียชีวิตของโชคเนี่ย
เหมือนหลานตายไม่รู้ตัวเลยอยากจะขอความเป็นธรรมให้กับน้องโชคหน่อย
อยากจะถามเอเหมือนกันจะตั้งใจไม่ตั้งใจ
แต่มันมีคนตายเกิดขึ้นแล้วแล้วยังไง
บอกว่าไม่ได้พกปืนเข้ามาโรงเรียนเป็นครั้งแรก
แบบนี้โรงเรียนหละหลวมใช่ไหมจนมันเกิดเหตุโศกนาฏกรรมแบบนี้ขึ้น
คุณยายบอกเลยว่าเข้มงวดกว่านี้อีกได้ไหม ติดกล้องวงจรปิดเลยได้ไหม ครับ
ส่วนตัวสงสารหลานมากและอีกอย่างหนึ่งคุณยายบอกว่า
น้องโชคเนี่ยเขามีลูกพี่ลูกน้องชื่อน้องไนท์ อยู่ๆอะก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ อืม
น้องโชคแค่ไม่กี่ชั่วโมงอะค่ะอยู่น้องไนท์มาคุยกับยายบอก
ยายถ้ามีงานศพให้ไนท์ไปด้วยนะ อยู่ๆไนท์พูดขึ้นมาแบบนี้ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงโรงเรียนโทรมาบอกโชคเสียชีวิต
ยายบอกยายขนลุกเลยจริงนะยายกลัวเป็นห่วงมาก
กลัวหลานตายไม่รู้ตัวแล้วจะเร่ร่อนไม่มีที่ไป
คุณตาก็มาเล่าให้ฟังว่าเหมือนได้ยินเสียงน้องมาร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่หน้าบ้าน
กลัวว่าน้องเข้าบ้านไม่ได้หรือยังไงหรือเปล่า
แล้วน้องไนท์ลูกพี่ลูกน้องก็บอกว่าพี่โชคมาเข้าฝัน
เดินมาบอกว่า พี่จะไปแล้วนะ อยู่ในชุดนักเรียน
โอ้โห เขาบอกพี่โชคอะมาบอกลาแต่ก็เอาแต่ร้องไห้
ยายบอกยายไม่รู้จะทำยังไงดีเมื่อเช้าก็เลยรีบไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
เพราะกลัวว่าหลานจะเร่ร่อนแล้วก็เรียกให้กลับมาที่วัดเนี่ยค่ะ
อยู่ที่บ้านมันจะมีกลิ่น ตอนเช้ามันจะมี ไม่ใช่กลิ่นหอม
แต่เราก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าทุกคนได้กินหมด
เห็นน้องชายบอกว่าได้ยินเสียง หลานได้ยินเสียงร้องไห้สะอื้นอยู่หน้าหน้าบ้านอีกหลังนึง
เขาก็ไม่แน่ใจว่า อะไรอันนี้
เราก็ไม่รู้นะ ก็เราก็คิดว่าน้องต้องขึ้นมากับเรา
พ่อเราบอกอยู่แล้วว่าขึ้นรถนะลูกไปนั่งกับหลวงตา
หลวงตาคือพ่อของ ของ แม่ตะแม่น้องโชคใช่ไหมคะ
ก็ให้ขึ้นรถมาคิดว่ามาด้วยคิดว่ากลับมาด้วย
เพราะน้องเป็นเด็กไม่ดื้อฟัง ฟังให้ไปไหนก็ไปให้ทำอะไร
นี่คุณยายบอกว่าเกิดชาติหน้าถ้ามีจริงขอให้ได้เกิดมาเป็นยายหลานกันอีกนะคะ

เบื้องต้นค่ะนายปียนัทสุขยังเลขาธิการเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมให้สังคมบอกว่า
น้าสาวของน้องโชคก็ติดต่อมาเหมือนกันนะอยากให้เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องคดี
ส่วนตัวเนี่ยฟังแถลงของตำรวจแล้วเขาก็ติดใจในสองประเด็นเหมือนกัน
คือเรื่องการตรวจสอบเขม่าวดินปืนกับวิถีกระสุนที่ออกมาจากกระเป๋าเสื้อคลุมค่ะ
เพราะนี่คือประเด็นสำคัญที่จะพิสูจน์ได้ว่ามันคือการเจตนายิงหรือมันคือปืนลั่นกันแน่
รวมถึงประเด็นมาตรฐานในการดูแลความปลอดภัยในโรงเรียน
อยากจะฝากถึงกระทรวงศึกษาธิการที่จะให้ความสำคัญเรื่องนี้หน่อย
เพราะไม่อยากให้มันมีเหตุการณ์ซ้ำรอยแบบนี้อีก
ส่วนเรื่องการเรียกค่าเยียวยาเนี่ยนะคะเบื้องต้นก็เรียกร้องได้จากครอบครัวของผู้ก่อเหตุ
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างพิจารณาว่าการปล่อยให้เด็กนำอาวุธเข้ามาในโรงเรียนเนี่ย
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะมีความผิดร่วมด้วยฐานปล่อยปละละเลยหรือเปล่านะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ดรอรวรรณแสงสุวรรณนะคะ
วันนี้เนี่ยก็ได้มาร่วมงานศพของน้องโชคด้วย
สุวรรณเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตสองค่ะ
รวมถึงนายสุภาชัยภูมิริน
อำนวยการโรงเรียนวัดลาดประดุกนะคะ
และคณะครูของโรงเรียนเนี่ยวันนี้เป็นเจ้าภาพ
ซึ่งถ้าจำได้เนี่ยคุณครูเคยบอกไว้แล้วล่ะว่า
ก็ยินดีที่จะรับเป็นเจ้าภาพทั้งสามวันเลย
ครับ คือน้องเอ
คนที่ก่อเหตุที่เอาปืนไปโรงเรียน กับน้องโชค ที่เสียชีวิต อยู่มสามเหมือนกันนะฮะ อายุก็สิบห้านี่แหละ ค่ะ

ท่านผู้ชมถามมาว่าเด็กที่เอาปืนไปแล้วปืนลั่นใส่เพื่อนอายุเท่าไหร่อายุสิบห้า

ส่วนรุ่นพี่ที่ให้ปืนมาโรงเรียนเนี่ยแล้วเอาปืนไปทิ้งให้เนี่ยอายุ

ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ หลังจากเกิดเหตุเนี่ยตำรวจสภบางบัวทองนนทบุรีเจ้าของพื้นที่ ก็นิมนต์พระมารูปหนึ่ง
เป็นพระผู้ปกครองที่ดูแลเอ เด็กคนที่ก่อเหตุ นี่นะฮะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเอบอกเอาปืนมาจาก หลวงพ่อค่ะ พระ

หลวงพ่อท่านบอกโอ้โหไม่มีอัตมาไม่มีปืนบวชมาตั้งโอ้โหสามสิบสี่สิบปีจะไปเอาปืนมาเก็บไว้ทำไมจะมีปืนที่ไหน
คือเอเขาก็จะอยู่กับพระนะฮะ ค่ะ
หลังจากนั้นแม่เขาก็มา
แม่ของเอก็มาที่โรงพักเหมือนกัน
นักข่าวก็พยายามถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นแม่

แม่ไม่รู้เรื่อง วันนี้นี่นี่ พี่อย่าไปตามกันเลย แม่คะ เขาไม่รู้ไม่ไม่ไม่ แต่นี่เป็นเมื่อวาน
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับแม่และพ่อเลี้ยงของเอเด็กที่ก่อเหตุนะฮะ นี่
แม่ชื่อพัชรีอายุสี่สิบนะครับส่วนอีกคนเป็นสามีใหม่เป็นพ่อเลี้ยงของเอนะฮะ
วันนี้ก็มาเก็บข้าวเก็บของของลูกชายที่วัดลาดประดุกนะฮะ
วัดลาดประดุกอยู่ที่ตำบลบางรักพัฒนาอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
มาเก็บข้าวของเพราะว่าตอนนี้ลูกชายก็ ต้องไปอยู่ เรื่องของโรงพงโรงพักขดงคดีนี่เพิ่งได้ประกันตัวมา
แต่บอกจะให้ลูกกลับมาอยู่ที่บ้านแล้วไม่ต้องอยู่ที่วัดกับพระแล้วอืม
แม่ของเอเนี่ยบอกว่าลูกชายมาอยู่วัดตั้งแต่แปดเก้าขวบ ตอนที่พ่อแท้ๆเสียชีวิต ค่ะ
จนตอนนี้อายุสิบห้านะก็มีพระเนี่ยอุปถัมภ์ดูแลทุกอย่าง โดยจะเรียกว่าหลวงตานะทั้งเรื่องเรียนเรื่องค่าใช้จ่าย
เพราะว่าหลวงตาเนี่ยสงสาร แล้วตัวแม่เองก็ไม่สามารถดูแลลูกชายได้นะ พระก็เลยรับดูแลให้โดยเอจะคอยช่วยเหลือหลวงตา
อย่างเช่นตอนเช้าก็เดินตามบินทบาทด้วยอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะก็คือช่วยหลวงตาถือข้าวถือของ
นี่ห้องของเอที่วัดนะฮะวัดลาดประดุก เป็นเด็กวัดนั่นแหละว่าอย่างนั้น เถอะตั้งแต่แปดเก้าขวบ แม่บอกว่าที่ผ่านมาลูกชายไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังนะ อืม
ค่ะ ไม่ว่าจะมีปัญหาแบบไหนอะไรยังไงไม่เคยเล่าอะไรให้แม่ฟัง ส่วนเรื่องการเรียน ก็ถือว่าระดับปานกลาง
เกรดเฉลี่ยสองกว่า โดยเอเป็นลูกชายคนโตยังมีน้องอีกคนนึง ถ้าเกิดมีเวลาเนี่ยก่อนหน้านี้แม่ก็จะเข้ามาเยี่ยมลูกดูลูกที่วัดบ้าง
แต่ถ้าแม่ไม่ได้มาหาเนี่ย เอก็ไม่เคยโทรมาหา ไม่เคยโทรมาเล่าว่าแม่ เอเจอแบบนั้นเอเจอแบบนี้ ค่ะ อื
แต่ก็ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะวิวาสกับใครให้เห็นมาก่อน หลังเกิดเหตุเมื่อวานนี้แม่บอกแม่เสียใจมาก
ยืนยันว่าตัวแม่เองก็ไม่ได้อยากให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
แล้วถ้าเกิดลูกพ้นคดีอะไรออกมา ไม่อยากให้กลับไปเรียนที่โรงเรียนเดิมแล้ว
ถามว่าทำไมอะแม่ แม่บอก กลัวกลัวแทนลูกชาย

พอจะทราบไหมได้คุยไหมว่ามันคือปืนของใครอะไรยังไงบ้างเบื้องต้น
ของเขาก็บอกของเพื่อนเขานะคะ ไม่ทราบก็ ของเพื่อน

คือแม่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยค่ะ
เหตุการณ์ตอนที่มันเกิดนี้น้องได้เล่าไหม
ส่วนพระที่วัดลาดประดุกนะครับที่เอเป็นเด็กวัดอยู่ที่นี่อยู่กับหลวงตาบอกว่าที่วัดมีเด็กวัดหลายรุ่น
ก็อยู่วัดตั้งแต่เด็กพอโตพ่อกับแม่ก็จะมารับกลับไปอยู่ที่บ้านส่วนใหญ่เด็กวัดอยู่ที่นี่จะนอนรวมกัน
แต่ตัวของเอเนี่ยเขาจะอยู่ที่กุฏิของหลวงตานอนกุฏิเดียวกับหลวงตา ซึ่งหลวงตาเขาจะดูแลดีมากนะ ถึงขั้นคอยซักเสื้อซักผ้าให้กับเอเลยนะ อืม

ใช่นี่ฮะแต่หลังเกิดเหตุเนี่ยที่วัดบอกแหม มันก็ทำให้ทางวัดกับทางพระเดือดร้อนไปหมดเหมือนกันหลังจากเด็กที่วัดไปก่อเหตุแบบนี้
เลี้ยงไว้หลายรุ่นลูกศิษย์วัดอะนะ พอโตขนาดนี้หน่อยแม่มันก็เอาไป เออเล็กๆก็ไปทิ้งมากไปแกก็ซักเสื้อซักผ้า เอากลับ อะ
นี่แหละฮะความคืบหน้าทางคดีในวันนี้นะครับ
ค่ะ สิ่งที่ต้องรอก็คือผลตรวจเรื่องของคราบเขม่าวดินปืนต่างๆนะคะ
เพื่อจะได้ชัดเจนว่าตกลงแล้วเนี่ยมันคือเหตุปืนลั่นหรือว่ามันคือเหตุการณ์อะไรกันแน่